คุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่โอมอัชชากันบ้างดีกว่านะคะ

ว่าตัวเขาเองเนี่ยย้ายไปอยู่วิกดังย่านอโศกแล้วนะคะคุณผู้ชมและมันก็มีกระแสข่าวลือออกมา
ว่าสองนางเอกดังอย่างแอฟทักษะออนและชมพู่อารยาจะตามมาด้วยจริงหรือเปล่า
ส่วนอีกหนึ่งประเด็นค่ะก็คือเรื่องหัวใจของหนุ่มโอมอัชชากับแฟนนางแบบสาวชาวเกาหลี
ลือกันออกมานะคุณว่าตอนนี้เนี่ยเขาห่างกันแล้ว
เพราะระยะทางแสนไกลจริงหรือไม่ใช่หรือมั่วไปฟังกันเลยจ้า

ปีแล้วเนาะกับช่องกับการแสดง
ก็อยากทำอยากหาอะไรใหม่อะไรอย่างนี้ฮะ
แล้วก็ได้เปิดมุมมองในการทำงานบ้าง
เห็นบอกว่าจะมีพี่ชมพู่พี่แอฟมาเล่นด้วย

ได้ยินมาว่าได้ยินมาว่าครับ

มันก็เป็นเรื่องปกตินะที่เวลาเราอยากเจอแล้วมัน

ก็ไม่ได้มีปัญหามากเท่าไหร่